หลังจากที่เราให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเกี่ยวกับ
เราจะเลือกที่ที่อยู่อย่างไร

หนึ่งในนั้นบอกว่าให้มีพี่รอปภที่เข้มงวดมากหน่อย

ที่จะพูดแบบนี้เพราะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีล่าสุดเลยนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาพริตตี้สาวเขาอยู่ในห้องคนเดียว

ทีนี้มีคนร้ายถอดบานเกล็ดแล้วปีนขึ้นมา
ตอนแรกเนี่ยจะมาลักทรัพย์เฉยแต่เห็นเจ้าของห้องหน้าตาดีไง
พยายามข่มขืนนะคะแต่น้องคนนี้ใช้มีดแทงสวนเข้าไป

แต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะคะ
เป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะระดับปวสนะคะ
จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะถามว่าเอาเงินไปทำไงทำ
ทำอะไรเขาบอกว่าเอาเงินไปใช้เกี่ยวกับการใช้หนี้พนันบอลออนไลน์นะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะจับกลุ่มนายสารวุฒิตังคณามอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พร้อมของกลางเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเปื้อนเลือด
และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันก่อเหตุนะคะ
โดนจับกลุ่มเพราะบุกเข้าไปในห้องพักของนางสาวตุ๊กตาเป็นนามสมมุติค่ะ
น้องคนนี้มีอาชีพเป็นพริตตี้นะคะอยู่คนเดียว
วิธีการของคนร้ายก็คือพยายามเข้าไป
คือจะเข้าไปรักทรัพย์ก่อนแต่ว่าเห็นเจ้าของห้องหน้าตาดี
ก็เลยบังคับขืนใจนะคะแต่ว่าถูกแทงสวนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
นายสารวุฒิเข้าไปในหอพักแห่งหนึ่ง
จุดนี้คือริมถนนอดุลยเดชในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
การก่อเหตุก็คือไปถอดบานเกร็ดหน้าต่างหลังห้อง
ของนางสาวตุ๊กตาผู้เสียหายแล้วก็ปีนเข้าไปข้างใน
หวังจะลักทรัพย์นะคะซึ่งขณะเกิดเหตุผู้เสียหาย
พยายามขัดขืนแต่สู้แรงผู้ก่อเหตุไม่ไหว
ในช่วงที่จะเข้าไปลักทรัพย์เนี่ยนะคะแล้วก็พยายามที่จะข่มขืน
เพราะเห็นน้องเขาหน้าตาดีนะคะแต่ทีนี้ในช่วงที่ชุลมุนกันอยู่
น้องตุ๊กตาผู้เสียหายเขาออกอุบายค่ะบอกว่า
พี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหนูขอหยิบอุปกรณ์ก่อน
ก็คือถุงยางอนามัยนี่เป็นไหวพลิบอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ใช่ ยินยอมก่อนทำเป็นยินยอมก่อนเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นไปหามีดปอกผลไม้ค่ะที่อยู่ในตู้เก็บของ
เอามาแล้วก็พุ่งมาแทงคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บที่หัวนมด้านซ้าย
และที่ต้นขาทั้งสองข้าง
หลังจากถูกแทงนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุโมโห
ทำร้ายตบตีนางสาวตุ๊กตาจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บเสียเลือดมาก
ถอนตัวค่ะออกมาจากห้อง
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วก็หนีไปตามซอกซอยต่าง

โดยไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ
จนกระทั่งตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดสามารถไปจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
สำหรับผู้ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหน
นายสารวุฒิตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปวสสองวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เขารับสารภาพค่ะบอกว่าตัวเองเป็นคนนครปฐม
แต่มาเรียนที่อุดรนะคะกำลังจะเรียนจบชั้นปวสสอง
ส่วนสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าต้องการเงินไปใช้
หนี้พนันฟุตบอลออนไลน์จึงตัดสินใจเข้าไปลักทรัพย์นะคะ
วิธีการเลือกจะเลือกจากด้านนอก
คือเขาไม่ได้เข้าไปในห้องเองนะเขาเลือกจากข้างนอกเลย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เขาบอกเขาเลือกห้องที่เห็นว่ามีเสื้อผ้าผู้หญิงแขวนอยู่ด้านหลัง
ถ้ามีเสื้อผ้าผู้ชายด้วยแสดงว่าอาจจะอยู่กับแฟน

เขาเลือกเฉพาะที่มีเสื้อผ้าผู้หญิงแขวนอยู่ด้านหลังห้อง
เพื่อให้แน่ใจว่าผู้หญิงคนเดียวแน่
แต่พอเข้าไปในห้องตอนแรกจะไปรักทรัพย์ใช่ไหม
เห็นผู้เสียหายหน้าตาดีรูปร่างดี

นี่เป็นภาพห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ด้านหลังจะเห็นว่าเป็นบานเกล็ดเนี่ยนะคะ

ไปสามเข็มหมอถามว่าไปทำอะไรมา

บอกว่าถูกของมีคมแทงขณะทำงานนะคะ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายสารวุฒิถูกจับกุมได้
ตุ๊กตาบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลย
ที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตละ

แต่ตอนนี้นอนไม่หลับเลยแม้แต่คืนเดียวค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาพยายามข่มขืน
บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และพยายามลักทรัพย์ก่อนที่จะควบคุมตัวนายสารวุฒิ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ